อันนี้ชิงทองในพื้นที่กรุงเทพมหานครกำลังตามล่าตัวอยู่นะครับ
เอาไปดูเหตุที่ชิงทองปฐุมธานีกันก่อนเพราะว่าโจรเนี่ยถือมีดมา
เดี๋ยวคุณผู้ชมได้เห็นถือมีดเดินดุยมาอย่างใจเย็น
มาแล้วฮะเห็นขาแล้วแล้วก็ควักมีดแล้ว
จากนั้นเอามีดมาขู่พนักงานบอกพนักงานเงียบ
แล้วเขาก็มาคว้าทองไปหกเส้น
เส้นใหญ่นะ เส้นละใหญ่เส้นละสิบบาทคุณ
ไปใจเย็นไหมใจเย็นจริงหลบหนีออกจากห้างแห่งนี้ไปนะฮะ
ตัสลำลูกกาคลองสองอำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี
เหตุการณ์เกิดขึ้นนี่เวลาที่เห็นในกล้องวงจรปิดเลย
ทุ่มสามสิบห้านาทีวันอังคารที่ยี่สิบเก้ามิถุนายนนะครับ
ถามว่าตำรวจทำงานเร็วไหม
เร็วนะตำรวจตามรวบตัวได้
เพราะว่าโจรรายนี้หนีข้ามจังหวัดจากปฐุมไปสิงห์บุรี
หลบหนีอยู่ในบ้านเกิด
รายนี้คือนายสมชายพวงบุญหรือว่านายเออายุสามสิบสี่ปี
เจ้าหน้าที่ไปตามตัวจนยึดสร้อยคอทองคำ

แต่ตอนไปยึดไปเจอเจออยู่สี่เส้น

อีกสองเส้นเนี่ยโจรคนนี้นำไปจำนำไว้ที่ร้านทอง
ย่านคลองหกแล้วนะครับเส้นหนึ่ง
ส่วนอีกเส้นหนึ่งไปจำนำไว้ที่จังหวัดสิงห์บุรีในราคา สองแสนหนึ่งหมื่น บาท
แต่ถามว่ามีหลักฐานอะไรมีใบจำนำเป็นหลักฐานทั้งหมด
ตำรวจยึดไว้ทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว
ผลตำรวจตรีชยุทธมารยาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีก็บอกว่า
จากการสอบสวนผู้ต้องหาเนี่ยนะครับผู้ต้องหาอ้างว่าที่ลงมือก่อเหตุนะฮะ
เป็นเพราะ ผู้ต้องหามีหนี้หลายอย่างโดยเฉพาะหนี้พนันฟุตบอล
วันเกิดเหตุผู้ต้องหาได้มาดูลาดลาวถึงสามรอบ
เดินวนไปเวียนมาอยู่หน้าร้านทองวนไปเวียนมาอยู่ในห้างแห่งนี้
ก่อนจะรอช่วงจังหวะที่ห้างใกล้ปิดคนจะน้อยแล้วประมาณสักทุ่มกว่า

ใช่แล้วก็ก่อเหตุเนี่ยจริงใช้เวลาแปดวิแต่กว่าจะวิ่งออกไปนอกห้างสิริรวม
แล้วประมาณยี่สิบวินาทีแป๊บเดียวเท่านั้นเอง แป๊บเดียวเท่านั้นนะฮะ
ทีนี้ครับพอจับได้ก็ต้องนำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสาภาพใช่ไหมฮะ
โดยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งพลตำรวจโทอำพลบัวรับพรเนี่ย
นำตัวของผู้ชายคนนี้มาทำแผนเองเลย
ก่อนหน้านี้มีการแจ้งข้อหาไว้แล้วคือชิงทรัพย์โดยใช้อาวุธมีดในเวลากลางคืน
ตรวจยึดของกลางไว้ทั้งหมดแล้วนะครับ
ทีนี้เอามาทำแผนตามจุดนี้นะครับเขาก็ยกมือขอโทษด้วยนะ
แล้วก็จะนำตัวผู้ต้องหาส่งพนักงานสอบสวนสพคูคศ
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
ภายหลังเมื่อวานนี้ก็จับกุมได้ได้ทองมาสี่เส้น สี่สิบบาท
ทีนี้มาดูอีกเหตุหนึ่งเหตุที่กรุงเทพนครเพิ่งจะเกิดสดร้อนเมื่อวานนี้เองนะครับ
เป็นเหตุชิงทองในพื้นที่ห้างเหมือนกันนะครับ
กล้องวงจรปิดเห็นผู้ชายคนนี้ไหมคุณเนี่ยขอลองสร้อยขอลองสร้อยคอทองคำ
นี่พนักงานให้เรียบร้อยแล้วนะเขาก็ดูเออลายมันสวยนะน้ำหนักมันได้นะ
เดี๋ยวจะขอคล้องเข้าไปในคอหน่อยนะขอลองหน่อยสวมสวบเข้าไปแล้ว
ค่ะ พอสวมแล้วไงต่อคุณเขาดูกระจกอยู่นาน อ๋อใช่
พินิจพิจารณาหล่อยังเท่ยัง ที่ร้านก็ช่วยจัดนะอะพี่
ใส่ดีให้มันมาอยู่ตรงกลางนี้อย่างนี้อย่างนี้
ทองจะได้ไม่เบี้ยวพี่หล่อจังเลยนะฮะโอ้โหเหมาะสมเลยดูเป็นเศรษฐีเลยนะครับ
ถามว่าจริงผู้ชายคนนี้คิดในใจแบบนั้นหรือเปล่า
คงไม่ได้คิดหรอกว่าดูดีหรือยังเท่หรือยังแต่ในใจคิดว่าอะไรรู้ไหมคุณ
เขารอจังหวะเหรอ เอาเลยไหม ไปยัง ไปเลยไหม วิ่งเลยไหม
เอาไปเลยไหมสักพักหนึ่งนะฮะจะเห็นเขาถอดสร้อยออกมาอีกรอบหนึ่ง
เอามาถือไว้ในมือมองไปข้างนอกไปโลดนี่คุณเห็นไหม
ในใจเขาไม่ได้คิดหรอกว่าหล่อหรือยังเท่หรือยังเนี่ย
ไปเลยดีกว่าคิดว่าได้จังหวะก็ไปนะครับเนี่ย
ภาพจากกล้องวงจรปิดก็เห็นชัดเจนเลยได้สร้อยคอทองคำหนักสองบาทไปนะครับ
โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่ของสนพหนโยธินนะ
ซึ่งทางตำรวจของสนเองนะครับก็ได้รับแจ้งเหตุคนร้าย
วิ่งราวทรัพย์ภายในห้างเทสโกโลตัสสาขาลาด
พร้าวแล้วก็เข้าไปพบพนักงานก็ยืนรอให้การด้วยความตื่นตระหนกแล้วครับ
จากการสอบสวนทราบว่าหลังจากที่ห้างเปิดให้บริการได้ไม่นานนะคุณนะ
กระเป๋าที่หน้าอกนุ่งกางเกงขายาวสีดำ
รองเท้าหนังสีดำใส่หน้ากากอนามัย
ก็ดูภูมิฐานเหมือนกันทำทีเป็นลูกค้ามาขอลองสร้อยคอทองคำ
แต่ว่าจริงไม่ใช่เป็นลูกค้าหรอกนะครับ

ว่าเขาเอาสร้อยคอทองคำหนักสองบาทจำนวนหนึ่งเส้น
มูลค่า ห้าหมื่นห้าพัน บาทไปโลดเลยนะฮะ
ตำรวจจะเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิด

ก่อนจะติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ

สำหรับการชิงทองเนี่ยแต่ว่าตำรวจขู่แบบนี้เลย
ทุกรายที่ชิงทองไม่เคยรอดพ้นการจับกลุ่มแม้แต่รายเดียว
ใช่ เพราะ ว่าเราอ่านข่าวชิงทองกันรายวันเลยนะคะคุณผู้ชมครับครับ